น้องเป็นนางรำเป็นเด็กกิจกรรมของโรงเรียนด้วย
น้องนอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านของเพื่อนชายคนหนึ่ง
สภาพก็คือเลือดไหลออกจมูกออกปาก

เพื่อนชายคนนี้มารับน้องที่บ้าน
แล้วก็พาไปตั้งวงสังสรรค์ดื่มเหล้ากินข้าวกันกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่ง
แล้วอยู่ปรากฏว่าพบน้องเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่สายวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
นี่ค่ะนี่คือตอนที่เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบชนะสูตรศพเบื้องต้น
แล้วก็เป็นเสียงครอบครัวน้องอะค่ะ ทำใจไม่ได้ค่ะยังเห็นกันอยู่เลย
เป็นบ้านที่อยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลรางสาลีอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
มีตำรวจมีแพทย์เวรแล้วก็ชุดสืบสวนกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้
สภาพคือน้องนอนเสียชีวิตนอนหงายอยู่บนเก้าอี้ไม้ยาวอยู่หน้าบ้าน
เลือดไหลออกปากและจมูกมีคราบเลือดตามเสื้อผ้าบริเวณหน้าอกไม่มีบาด
แผลตามร่างกายเบื้องต้นส่งศพไปให้แพทย์ชนะสูตรหาสาเหตุแล้วนะคะ
ว่าน้องเสียชีวิตเพราะอะไร พูดคุยกับพ่อของน้องฟ้า
คุณพ่อเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสักสี่ทุ่มวันที่สิบหกมิถุนายน
มีเพื่อนชายขับรถเก๋งสีดำมารับน้อง จากนั้นพ่อติดต่อน้องไม่ได้อีกเลย
จนกระทั่งเพื่อนของน้องโทรมาหาพ่อบอกว่าน้องเสียชีวิตแล้ว
บ้านเกิดเหตุเนี่ยอยู่ห่างไปประมาณสิบกิโลเมตร ซึ่งก็สอดคล้องกับการสอบสวนของตำรวจค่ะ
คือหลังจากที่น้องออกจากบ้านไปเนี่ยน้องไปตั้งวงกินเหล้าที่บ้านหลังเกิดเหตุนี่แหละ
ไปนั่งกินกับเพื่อนเพื่อนประมาณสักห้าหกคนคุณพ่อบอกว่าพ่อเสียใจมาก
แล้วพ่อก็สงสัยด้วยว่าลูกพ่อเนี่ยตายเพราะอะไรเพราะว่าลูกสาวเนี่ยสุขภาพแข็งแรงมาก
ไม่มีโรคประจำตัวเป็นเด็กร่าเริงแล้วก็เป็นนางรำเป็นเด็กกิจกรรมของโรงเรียน
พ่อสงสัยว่าคนที่มารับน้องไปเพื่อนชายคนนั้นต้องมีส่วนรู้เห็นกับการตายของน้อง
เพราะหลังจากที่น้องเสียชีวิตเนี่ยอย่างที่บอกจังหวะที่ไปพบศพ
น้องนอนตายอยู่คนเดียวหน้าบ้านอะเพื่อนเพื่อนที่กินเหล้าด้วยกันคืนนั้นน่ะ
หายไปไหนหมดทำไมไม่อยู่ดูทำไมไม่โทรแจ้งทำไมไม่พาน้องส่งโรงพยาบาล
ต้องรับผิดชอบ ต่อการกระทำครั้งนี้เขาต้องรับผิดชอบ
ใช่ แต่เข้าตรงนั้นก็เพราะก็เป็นไปอยู่ในบ้านเขา
ถ้าศพอยู่โรงพยาบาลผมก็ไม่ได้ติดใจอะไร
ตอนที่ก่อนจะตายน้องก่อนน้องจะตาย มันต้องมีคนอยู่ด้วย
แล้วทำไมไม่ส่งโรงพยาบาล พ่อกับแม่นะคะ
ก็ไปรับศพของผู้เสียชีวิตมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านในพื้นที่

เป็นเด็กที่เก่งเรื่องการรำมากค่ะ
แต่หยุดเรียนไปช่วงเทอมสองที่ผ่านมา
ตอนนี้ก็ได้พักการเรียนไว้ก่อน

มีเพื่อนที่ไปร่วมวงกินเหล้าก็มาร่วมงานศพนะคะ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรี
เรียกประชุมทีมสืบสวนสอบสวนของคดีนี้
เพื่อตามความคืบหน้าของคดีค่ะ
แล้วก็บอกว่าสอบปากคำพยานไปแล้วแปดปากนะคะ
ก็คือพ่อแม่และคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็คือมีเจ้าของบ้านกับเพื่อนนะคะ
ก็ถือว่าเป็นพยานที่ให้ปากคำที่ค่อนข้างเป็นประโยชน์ในรูปคดี
ใช่ค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ก็ลงพื้นที่เก็บวัตถุพยานในที่เกิดเหตุ
เบื้องต้นมีรายงานสาเหตุการเสียชีวิตของน้องแล้วนะคะว่า
เกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการตัดประเด็นอะไรทิ้งไปนะคะ
มีการเก็บตัวอย่างปัสสาวะของผู้เกี่ยวข้อง
ไปตรวจที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์ที่ห้าด้วย
เพราะว่าพ่อแม่สงสัยว่าน้องอาจจะถูกมอมยา

ซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอผลตรวจชนะสูตรก่อนนะคะ

สำหรับเพื่อนในวงเล่านั้นว่ามีการใช้สารเสพติดหรือเปล่าค่ะ
ตำรวจเองยังคงเดินหน้าหาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ